การทานเจเนี่ยถ้าทานแบบจำเจซ้ำซากเดิมๆมันก็เบื่อ ไปกินอะไรที่เป็นเมนูอาหารเจแบบใหม่อย่างไม่น่าเชื่อ คุณจะเชื่อไหมล่ะ ใช่ใช่
เจ ไก่ย่างแบบเจ อืมไก่ย่างตับย่างมันเป็นอาหารเจได้เหรอครับ เป็นไปแล้ว เฮ้ย

เป็นตับย่างไก่ย่างเจนะครับ ใช่ครับอยู่ที่ร้านป้าตี่ในตลาดสดเทศบาลนครพิษณุโลกหรือว่าที่ชาวบ้านแถวนั้นเขารู้จัก นี่คืออาหารเจทั้งหมดเลย
หูกันเป็นอย่างดีก็คือตลาดใต้ครับ บอกก่อนเมนูไก่และตับย่างของพี่แกเนี่ยเป็นอาหารเจนะ ร้านนี้เขาบอกว่า คิดค้นสูตรเด็ดเคล็ดลับในการหมัก หมักเนื้อไก่เจและตับเจอย่างดี บอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับลองค่ะ อืม ค่ะ ทานกันดูแล้วคุณจะเชื่อเลยนะครับว่านี่แหละโอ้ยไก่ย่างจริงๆหรือเปล่า มันเหมือนม อืม
ครับเห็นเนื้อสัมผัสของมันแล้วน่าจะคล้ายอยู่ เอาคุณดูสิสีรูปร่างหน้าตาก็เหมือนอะ

แล้วบอกเลยนะว่าคนไปรอต่อคิวซื้อเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
ยาวเลยทีเดียวสำหรับคิวในการรอซื้อไก่ย่างกับตับย่างเจ
มาแบบไม่ขาดสายก็ต้องไปถามหน่อยว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับของ
ป้าแกเนี่ยป้าตีเนี่ยเป็นยังไง
ป้าแกก็เล่าว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะครับ
ที่ได้ทดลองทำไก่ย่างและตับย่างเจ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นได้มาลองทำจริงก็ปีนี้
แล้วเพื่อให้เป็นการสร้างความแปลกใหม่ในการทานเจ

บางคนกลัวไงกินแล้วมันซ้ำซากจำเจ
อันนี้คือทานเจแบบไม่จำเจแน่นอน
ถูกต้องครับสำหรับไก่ย่างเจของร้านนะครับ
วัตถุดิบหลักอย่างที่บอกมันคืออาหารเจ

แต่นี่คือเนื้อไก่ที่ทำมาจากโปรตีนเกษตร
ส่วนตับย่างเนี่ยนะครับก็ทำมาจากเต้าหู้
ก็มาใส่พวกเครื่องหมักคล้ายกับของไก่นั่นแหละคุณผู้ชมครับ
แต่ก็จะงดเว้นบางอย่างที่ทานไม่ได้สำหรับการทานเจนะ
ลูกค้ามาซื้อนะครับถามหน่อย
ขายได้เยอะขนาดไหน วัน
วันหนึ่งขายได้ไม่ต่ำกว่าแปดสิบหรือว่าหนึ่งร้อยไม้
ปิ้งย่างแทบไม่ทัน

ไก่ย่างเจอยู่ที่ไม้ละยี่สิบบาท
ส่วนตับย่างเจไม้ละสิบห้าบาท

เนี่ยปีนี้มีไก่ย่างกับตับย่างเจผมแนะนำปีหน้า

หรือว่าลองจะทำเป็นกุ้งเจดูไหม

แต่ว่าเดี๋ยวนี้อาหารเจเนี่ยเขาก็มีไอเดียเก๋
ในการทำอาหารออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ

อิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญกันไปทั่วหน้าด้วยนะคะ

เอาล่ะหมดเทศกาลเจไปแล้วก็ต้อง